คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าปัญหาเพื่อนบ้านทะเลาะกันนะฮะ
ต้นเหตุมันคือเพื่อนบ้านอีกหลังนึงเขาปิ้งไก่ย่างขาย
ควันก็เลยลอยเข้าบ้านเขาก็มีการด่าไปด่ามาสุดท้ายเนี่ย
คนที่เขาขายไก่ย่างมายืนด่าอยู่หน้าบ้าน
ยกเท้าด่ากันเลยแล้วเขาต้องมีการอัดคลิปชี้แจง

อะไรใครยกอะไรอะ อุ้ยมาหาเรื่องถึงบ้านเลยนี่
ทำไมทำอย่างนี้คะ โอ้แล้วคุณทำอย่างนี้ได้ แล้วมึงมายกตีนกูทำไม นี่
คุณยกตีนหน้าบ้านเราอย่างนี้ได้ไง คุณใจเย็นๆ ยังไม่มี
ไม่มีใครยุ่งกับคุณนะ นี่ลูก ลูกกูก็เห็นคนเห็นทั้งสองสามคน อะไรเนี่ย คุณใจเย็นๆ คุณมาหาเรื่อง ไงเดียวกัน
ต้องบอกว่าเพื่อนบ้านสองหลังนี้เขามีเรื่องคดีความและอยู่ระหว่างการฟ้องร้องในชั้นศาลอยู่นะ
แต่ก็มาเกิดเป็นคลิปนี้ด้วยทีนี้ฝั่งผู้หญิงที่ยกเท้าในคลิปเนี่ย
ต้องออกมาทำคลิปชี้แจงว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไร
บอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาทำขนมหวานขาย
ก็เลยหันไปขายไก่ย่างที่หน้าบ้าน
ปิ้งไก่ไปควันมันก็จะลอยเข้าบ้านไปใช่ไหมฮะ

สุดท้ายไปเข้าบ้านของเพื่อนบ้านคนนี้

มีการกระทบกระทั่งกันไปก่อนหน้านี้แล้วเอาไปฟัง
ค่ะ ก็คือแบบว่าเขาไม่ให้นั่งกินตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยเราก็ส่งไม่ได้เราก็เลยมาขายไก่ย่างแทน แล้วก็เอ่อมีเพื่อนบ้านเขาบอกว่าควันไก่อะเข้าไปถึงในบ้านเขาอะค่ะ เขาก็แจ้งตำรวจมาแล้วเขาแจ้งตำรวจมาเสร็จ
หนูก็ไม่ได้อะไรก็คือว่าไม่ได้อะไรกับเขา
จนมาถึงประมาณช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นได้ค่ะ

แล้วเขาก็ยกเท้าใส่หนู

เขาก็บอกเขาก็ด่าหนูว่า

แล้วเขาก็แล้วเขาก็เดินเข้าไปในบ้าน
หนูก็เลยเดินไปด่าเขาที่หน้าบ้านในตามคลิปที่ลงไป

ถ้าเป็นตามที่ผู้หญิงคนนี้พูดหมายความ
คนในบ้านที่อัดคลิปยกเท้าใส่เธอก่อน

เธอก็เลยกลับมายกเท้าใส่คืนบ้าง

ทีนี้ทีมข่าวก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
มันคือหมู่บ้านเอื้ออาทรครองเก้าที่ปฐุม
ไปถามนางทองหยอดอายุสามสิบหกปีซึ่งเป็นคนที่โพสต์คลิปเนี่ย
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหกโมงเช้าของยี่สิบห้าเมษายน
แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงคือ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน
ในคลิปเนี่ยคือนางสาวนาอยู่บ้านห่างกันเนี่ยสามสิบเมตร
มีการเสียบไก่ย่างขายหน้าบ้านปิ้งไก่หน้าบ้าน
ควันจากการปิ้งไก่มันลอยเข้ามาคักคลุ้งทั้งซอย
ตัวเธอเองหายใจไม่ออกเสื้อผ้าที่ตากไว้ก็มีแต่กลิ่นของควันไก่ย่าง
วกกับพ่อเธอป่วยเป็นโรคเกาะนอนติดเตียงอยู่ที่ชั้นสองของบ้านด้วย
แม่เองก็เป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคทางเดินหายใจ
ก็เลยกลัวว่าพ่อแม่จะมีผลกระทบจากควันไก่ย่างนะฮะ
นางทองหยอดก็เลยไปบอกประธานชุมชนแล้วประธานชุมชนก็ไปเตือนคนขายไก่ย่าง
ให้ติดตั้งปล่องสำหรับให้ควันมันลอยขึ้นฟ้า
แต่หลังจากประธานชุมชนไปเตือนกลับทำให้คนในบ้านนั้นไม่พอใจ
แล้วก็มีการมาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แจ้งตำรวจแจ้งนี่ก็ไม่ได้แจ้งให้มาดำเนินคดีนะคะแจ้งให้แค่มาตักเตือนให้เขาทำปล่องดูดควัน
นั้นล่ะเขาไม่พอใจ พอตำรวจกลับไปเขาด่า
หยาบคล้ายอะค่ะหนูไม่ได้อยากได้เงินเขา
สิ่งที่หนูต้องการก็คือ ให้ดำเนินคดีไปตามกระบวนการของกฎหมายหนูหนูเรียนกับตำรวจไปอย่างนี้ เพราะว่า เขามีการมาด่าทอถึงบุพการีสิ่งที่เรายอมไม่ได้ก็คือมาด่าถึงพ่อ
นางทองหยอดบอกว่านางสาวนาไปด่าถึงพ่อถึงแม่เขา
แต่นางสาวนาบอกว่าเหตุผลที่ไปตะโกนด่าแล้วก็มีการยกเท้าใส่
เพราะว่าถูกนางทองหยอดด่าคำหยาบคายมาก่อน
เช่นนั้นก็คงจะไม่ไปเดินไปด่ากลับคืนถึงบ้านหรอก
เพราะเป็นคนชุมชนเดียวกันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน

แต่ล่าสุดเนี่ยนางสาวนาต้องการจะขอโทษนางทองหยอด
แต่นางทองหยอดไม่รับแล้วไปฟ้องร้องฐานหมินประมาท
และต้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินห้าหมื่นบาท
เพราะบอกว่านางสาวนาเนี่ยพูดจาหมินเขาคุกคามเขาทำให้เขาเกิดความตกใจกลัว
ตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับ